คุณผู้ชมครับเมื่อวานประมาณสักห้าโมงเย็น

ตกมาจากอาคารจอดรถของสำนักงานประกันสังคม
แล้วก็ไปทับรถข้างล่างเนี่ยเสียหายไปหลายคัน
ตอนแรกเหมือนกับว่าจะบอกว่าเป็นเรื่องของคันเร่งค้าง
เขาขับไปชนกับกระบาดที่จอดอยู่
ทำให้กระบะนั้นตกลงมาข้างล่าง

หงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้ข้างล่างก็ซวยไปเลย

โดนทับไปด้วยหลายคันเสียหายกันไปนะครับ

มีรถกระบะสีบรอนของสำนักงานประกันสังคมคันนี้

ก็จะเห็นว่ามีรถเก๋งสีขาวจอดอยู่ข้างล่าง

โชคดีครับที่รถทุกคันไม่มีคนอยู่ในรถ
ก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณอาคารจอดรถสิบชั้น

ภายในกระทรวงสาธารณสุขอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ

ลักษณะเหมือนไปชนติดกับกำแพงของลานจอดรถอยู่
สภาพนั้นฝากระโปรงนั้นพังยับเลย
แล้วรถอีกหลายคันก็เสียหายตามไปด้วย
อันนี้เป็นคันที่ก่อเหตุนะฮะ
จากการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า
รถยนต์คันอื่นที่จอดอยู่ชั้นเดียวกันก็เสียหายกันไป
โดยไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไร
สุดท้ายทำให้รถกระบะคันนั้นเนี่ยพุ่งตกลงไปข้างล่าง

คือทราบชื่อภายหลังคือนายเดโชจันเพ็ญอายุห้าสิบห้าปี
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายกฎหมายของสำนักงานประกันสังคมนี่แหละ
หายตัวไปเลยครับเหมือนหนีอะฮะ
ติดต่อก็ไม่ได้ตามหาตัวก็ไม่เจอ

สุดท้ายเนี่ยทำให้รถกระบะคันนั้นตกไปข้างล่าง
เพื่อมาสอบสวนสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไป
เนื่องจากว่าก็เป็นคนทำงานที่นี่เองนั่นแหละนะฮะ
ก็ตามหาตัวได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ